วันที่ผ่านมาเพิ่งมีข่าวว่าอธิบดีกรมสรรพสามิตนะคะได้มีการจัดการกับเจ้าหน้าที่ ห้า คนด้วยกันที่มีการยัดบุหรี่ปลอม รีดไถเงินคุณป้า ที่นี่ล่าสุดค่ะก็มีเรื่องของสรรพสามิตอีกแล้วที่จังหวัดแพร่นะคะ มันเกิดเหตุตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเนี่ยมีการขับรถกระบะมากกว่า สอง คัน
ซึ่งเขาเป็นสามีภรรยากันขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน จนกระทั่งคำให้การของผู้เสียหายบอกว่าเจ้าหน้าที่สรรพสามิตขับกระบะไปเบียด จนกระทั่งเขาเนี่ยขับรถพุ่งชนเสาป้ายจราจร เจ็บสาหัสด้วยนะคะทีนี้คุณลุงคุณป้าเขาก็เลยแบบว่าอุ้ยกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมทำไมเจ้าหน้าที่สรรพสามิตถึครับ อืม อา งมาก่อเหตุแบบนี้หรือว่ามาขับรถไล่ตามเขาแบบนี้นำเรื่องนี้ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักห้าทุ่มกว่า

ขับเบียดทั้งสองท่านนี้ด้วยจนกระทั่งรถพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสาไฟจราจรเสาป้ายจราจรค่ะจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ไหนจะเป็นกระโพกสะโพกหลุดหรือว่าจะเป็นขาด้านซ้ายหัก
เจ้าหน้าที่เขาก็แบบอุ้ยทำไมถึงต้องทำขนาดนี้หรืออะไรแบบนี้ผู้เสียหายเขาก็คาใจอะนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะคนในส่วนของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตที่ก่อเหตุ
ก็มีความพยายามที่จะนำตัวผู้บาดเจ็บแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ชำรุดออกจากจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยนะคะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาแสดงตัว
แล้วก็เหมือนกับเป็นพยานในในจุดเกิดเหตุด้วยแล้วก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยแบบเหมือนค่อยคุยกัน
เพราะว่าตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็อยากให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเองหรือว่าจะเป็นฝ่ายคุณลุงคุณป้าที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะทางครอบครัวของผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความที่สภ.ช่อแฮแล้วแหละ
แล้วก็มีฝั่งตัวแทนของสรรพสามิตเนี่ยมาติดต่อแล้วแต่ติดต่อขอให้ถอนแจ้งความ ครอบครัวคนเจ็บไม่ยอมนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเออเหมือนใช้ความรุนแรงเกินไปอันนี้ฝั่งคนเจ็บเขามองแบบนั้นแล้วก็กระทำเกินกว่าเหตุ
ทีนี้ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวได้ถามไปยังตัวนายประเทืองนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตของแพร่
เขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตจริง แล้วก็ที่ขับรถตามเนี่ยเพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ผ่านจุดตรวจของเจ้าหน้าที่แล้วมีการเรียกให้หยุด
แต่รถทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์บึ่งหนีไปเลยก็เลยไม่มั่นใจว่ามีของผิดกฎหมายหรือเปล่าก็เลยพยายามที่จะขับตามเพื่อตรวจสอบดู
และเขาบอกว่าเบื้องต้นได้ช่วยดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาลแล้วก็ไปเยี่ยมทุกวันด้วย
ส่วนเรื่องของคดีนะคะที่ผู้เสียหายคาใจหลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดยังไงก็เดี๋ยวเดิมเนินการตามขั้นตอน
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอนค่ะ